มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาจวกแหลกเลย
เป็นตำรวจเมาแล้วขับ

แต่สุดท้ายเคลียร์กันเองอีกต่างหาก
ที่ชาวเน็ตแล้วก็ประชาชนจวกก็คือว่า
อ้าวตำรวจชนกันเอง
เคลียร์กันเองง่ายกันเองอย่างนี้เหรอฮะ
โรงพักไม่ต้องโทรแจ้งตำรวจมาจัดการ

เป็นไรไหมอะ พี่เขาเขาสลบไปเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ขี่รถอย่างเงี้ย
พี่โอ๊ตโทรเลย
ไปขยับรอบ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้า แล้วคนในรถ

เขาเบรกเหรอ ใช่เขาเบรกแล้วพี่เขาขี่ตามท้าย

โอ้โห สาหัสสาหัสแจ้งบอกสาหัสเลยชนกันเองด้วย ทำไมขี่รถอย่างเงี้ย ชนกันเอง ชนกับพี่ทองยศเนี่ย จับจับดูนี่ตำรวจชนกันเอง เมาแล้วค่ะ
จับเมาแล้วครับ กยสี่หกห้าห้านครสวรรค์ค่ะ เมาแล้วขับค่ะตำรวจเมาแล้วขับนะคะ เจ้าของรถมาคนเดียวเหรอ ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับตำรวจเขาเคลียร์ได้ตำรวจ เคลียร์กันได้แต่ทำนิสัยอย่างนี้ไม่โอเคนะ พูดเลย นี่เห็นกับตานี่ไม่ยอมอยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับคลิปนี้มืดไปหน่อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เพราะว่าผู้ที่เป็นพยานผู้ที่เห็นเขาบอกเห็นกับตา
เขาเลยถ่ายคลิปไว้ให้แต่ว่าด้วยความมืด

แต่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่ามีรถจักรยานยนต์ของตำรวจล้มอยู่
แล้วก็มีนายตำรวจคนหนึ่งนอนอยู่กับพื้น

นี่คือรถของสายตรวจซึ่งขี่รถจักรยานยนต์
ตามหลังรถสายตรวจคันหน้า

คันหน้าเป็นรถกระบะเป็นรถสายตรวจ
ซึ่งมีตำรวจเมาขับรถกระบะนั้นอยู่
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์สายตรวจขับตามมา
แล้วรถจักรยานยนต์สายตรวจก็ไปชนท้าย

ทำให้รถจักรยานยนต์สายตรวจคันหลังเนี่ยบาดเจ็บ นะครับผู้ ค่ะ
เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นหนูเห็นกับตาเลยว่าคันหน้าซึ่งเป็นตำรวจขับเนี่ยเมาด้วยและอยู่ๆก็เบรก

ใช่ครับเมาแล้วขับนี่แหละฮะแล้วยังไง
มันต้องเป็นคดีความเป็นอะไรหรือเปล่า
อย่าเคลียร์กันเองแบบนี้นะครับ
ก็นี่แหละฮะเพจดังวีสี่

เขาแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความอีกแล้ว
โพสต์นี้ใครมีเรื่องดีที่พี่ตำรวจทำ

บางทีก็สงสารตำรวจดีเขาบอกแบบนี้นะครับ
แล้วก็ชี้แจงนี่แหละฮะเป็นรถตำรวจเป็นสายตรวจอะไรที่ตามกันมา
ที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะครับ